พาไปดูความเขาเรียกว่าอะไร
เป็นการเอาความรู้ความสามารถมาดัดแปลง

แล้วรถตัดอ้อยคันนี้นะไม่ต้องใช้คนค่ะ
ควบคุมแบบระบบไร้สาย
ราคาเปรียบเทียบกับถ้าเกิดนำเข้าจากเมืองนอก

พาไปที่นี่เลยค่ะที่หนุ่มชาวสุโขทัยคนนี้
เขาทำรถตัดอ้อยไร้คนขับ
แล้วสีสันดูสิโอ้โหแดงฟ้าน้ำเงินคันนี้เนี่ยนะคะ
เป็นรถต้นแบบนะ เกิดจากไอเดียของนายบุญฤทธิ์สุวรรณสาร ครับ
เป็นชาวสุโขทัยแล้วเขาสร้างขึ้นเนี่ย
งบไม่ถึงหกล้านบาท
คือดูเผินดูเฮ้ยหกล้านบาทมันแพง

ประมาณนะครับสิบล้านสิบสามล้านสิบสี่ล้าน ยี่สิบล้านก็ยังมีเลย โอ้โห เออนี่แหละแต่คันนี้ค่ะหกล้านแล้วมีชื่อด้วยนะ

คือสบายไทยค่ะ สบายแฮดิฉันตั้งเองสบายไทยสบายแฮ แล้วเขาก็บอกบอกว่าต้องการให้ชาวไร่อ้อยเนี่ยนะ
เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ดีขึ้นไม่ต้องแบกภาระมากมาย

โดยคุณพี่บุญฤทธิ์เขาเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์จากการทำงาน

แล้วเขาก็เอาความรู้มาออกแบบรถตัดอ้อยคันนี้
ใช้คลื่นความถี่ไมโครเวฟเรด้า
สามารถที่จะยกกล่องควบคุมเอามาไว้บนรถกระบะนะ
แล้วบังคับให้ตัดอ้อยจากภายนอกรถ
ตัดได้ไกลระยะทาง สาม กิโลเมตรนะคุณ

แล้วอย่างที่บอกว่าราคาถูกกว่าเพราะอะไร
ถ้าเกิดนำเข้าจากเมืองนอกมา สิบสาม ล้านบาทค่ะ

ใช่ค่ะนอกจากนั้นคุณพี่บุญฤทธิ์บอกว่า

อยู่ในพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกด้วยนะ
ให้ใครที่สนใจเรียนรู้ระบบสามารถที่จะซ่อมได้เอง

มาสนับสนุนมาต่อยอดหน่อย
เพราะว่าอยากให้เป็นนวัตกรรมเครื่องจักรกลทางการเกษตร
สบายไทยฝีมือคนไทยโอ้โหน่าภูมิใจนะฮะ
สุดยอดจริงพี่ เป็นทางเลือกนะครับ
ล้านบาทเองนะครับน่าสนใจเป็นอย่างมาก